สถานการณ์ของสัตว์ป่าที่หลายสายพันธุ์มีความเสี่ยงสูงต่อการสูญพันธุ์นะครับ
ก็ทำให้การประชุมไซเตสครั้งที่ สิบเจ็ด ที่กำลังจัดอยู่ที่แอฟริกาใต้
กำลังจะมีการพิจารณาบัญชีรายชื่อ
โดยบางชนิดอย่างเช่นตัวนิ่มอาจจะถูกยกสถานะ

หลังจากมีการสำรวจพบว่าจำนวนตัวนิ่มทั่วโลกลดลงอย่างรวดเร็ว

ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่เวียดนามตรวจยึดเอาไว้ได้นะครับ
หลังมีผู้ลักลอบขายเพื่อนำไปชำแหละและเอาส่วนต่าง
โดยเฉพาะหนังเนื้อแล้วก็เลือดไปปรุงเป็นยา
ตามความเชื่อโบราณของคนในแถบเอเชีย
ส่งผลให้ปัจจุบันจำนวนตัวนิ่มที่มีอยู่ แปด สายพันธุ์ทั่วโลก

บางสายพันธุ์มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์

โดยหวังให้ตัวนิ่มทุกสายพันธุ์ถูกยกสถานะ

โดยมีการควบคุมขึ้นไปอยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่ง

นอกจากตัวนิ่มแล้วการค้างาช้างและนอแร็ด

แล้วแต่เป็นชาติเพื่อนบ้านของแอฟริกาใต้

นุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์
หรือการประชุมอนุสัญญาไซเต๊ครั้งที่ สิบเจ็ด

และจะประชุมกันไปจนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม
โดยปัจจุบันมีผู้ลงนามในอนุสัญญาไซเตส

ก็คือป้องกันพืชหรือสัตว์ที่ใกล้ศูนย์พันธุ์
ผ่านการควบคุมการค้าระหว่างประเทศ